ครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ เรื่องที่ขีดเส้นใต้ไป ครับ
เมื่อวาน กลายเป็นประเด็นใหญ่ของวันนี้ เป็นหัวข่าวใหญ่
ของหนังสือพิมพ์วันนี้ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวว่า
ภาวะคนเคลื่อนย้ายไปต่างจังหวัด สกัดโควิด เลิก
วันหยุดยาว วันซ้ำรอยสงกรานต์ เอาเรื่องวันหยุดยาวก่อนวันหยุด
ยาวที่ว่าเนี่ย คือที่ประกาศไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วคือวัน
เสาร์ที่ยี่สิบสี่กรกฎาเป็นวันอาสาฬหบูชานี่วันหยุด วัน
อาทิตย์ที่ยี่สิบห้ากรกฎาวันเข้าพรรษาก็เป็นวันหยุดวัน
จันทร์ที่ยี่สิบหกเป็นวันหยุดชดเชยวันอาสาฬหะแล้วพอ
ข้ามไปอีกวันหนึ่งเป็นวันพุธที่ยี่สิบแปดวันเฉลิมพระ
ชนมพันศาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็เหลือวันอังคาร
ที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎา เป็นวันฟันหลออยู่วันหนึ่ง ครม.
เคยลงมติให้เป็นวันหยุดซะอีกหนึ่งวันหนึ่งก็เท่ากับ
หยุดยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไปถึงยี่สิบแปด
ทีนี้พอสถานการณ์เป็นอย่างนี้ เมื่อวานนี้คอรมอก็มี
มติใหม่ครับ ให้วันอังคารที่ยี่สิบเจ็ด เป็นวันทำงาน
ปกติ เพื่อที่จะไม่ให้หยุดยาวหวังว่าจะให้คนเดินทาง
น้อยลง อันนี้ก็ตั้งคำถามว่า แล้วจะมีคนมาทำงานกัน
สักกี่คน แต่ว่าเอาเถอะเรื่องนี้เนี่ยไม่สำคัญ สำคัญ
ที่สุดคือคนที่ล่วงหน้าไปก่อนวันหยุดยาวแล้วคือผู้
ใช้แรงงานที่แหกแคมป์จากกรุงเทพเป็นกระเจิงกระจาย
ออกไปต่างจังหวัดหลำคังพลำประกาศปิดแคมป์ แล้วจน
ป่านนี้ไม่รู้ว่าที่เพ่นกระเจิงกระจายเป็นพึ่งแตกรัง
ไปนั้นเนี่ย ติดเชื้ออยู่เท่าไหร่ เพราะคลัสเตอร์แคมป์คนงาน
คือคลัสเตอร์ที่ติดเชื้อมากที่สุด ในกอทมและ
ปริมณฑล เมื่อหลายวันที่ผ่านมา แล้วการตรวจคัด
กรองก็ยังทำได้ไม่ทั่ว เพราะว่ามีผู้ใช้แรงงาน
มากกว่าตั้งแปดหมื่นคน อันนี้แหละคือภาวะที่หลาย
จังหวัดกำลังเครียดกันอยู่ในขณะนี้ ลำพังงาน
เฉพาะหน้าวันต่อวันก็ตึงมือเต็มมืออยู่แล้ว ภาษา
ชาวบ้านพูดกันตรงตรงบอกจะอ้วกอยู่แล้ว แล้วยังต้อง
มาจ้าละวันกับการระมัดระวังผู้ใช้แรงงานที่แห่
แคมป์ไปจากกรุงเทพ และปริมณฑลเพิ่มเข้ามาอีก มัน
เพราะอะไรล่ะครับ มันเพราะใครล่ะครับถึงต้องเป็นแบบนี้
ก็เพราะความไม่รอบครอบไม่รัดกลุ่มในการออกคำสั่ง
ปิดแคมป์คนงานนั่นแหละ ปิดไปแล้วตั้งสองวันแล้วจึง
มีทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจไปปิดล้อม กันไม่ให้ผู้ใช้
แรงงานหนีออก ปิดไปแล้วตั้งสองวันตำรวจถึงออกไป
ตั้งด่านตรวจตรึงรอบมุมเมืองหกจุด อันนี้วัวหายไปหมด
อยู่แล้วค่อยคิดมาล้อมคอก อันนี้ก็ไม่ใช่ว่า จะซ้ำ
เติมกันในภาวะความยุ่งยาก แต่อยากให้เป็นบทเรียนว่า
ถ้าไม่จัดทัพให้เป็นปึกแผ่นหนึ่งเดียวกัน สภาพอย่าง
นี้จะเกิดตามมาอีกวันข้างหน้าศึกนี้ก็ยิ่งใหญ่
หลวงกว่าที่ผ่านมาหลายเท่าตัว ผมถึงบอกว่าวันนี้
ประเทศนี้เนี่ยต้องการการบริหารวิกฤตโควิดแบบมือ
อาชีพล่ะครับ ซึ่งมันต่างกันกับการบริหารประเทศ
ในภาวะปกติ ถ้าจะว่ากันโดยหลักการทั่วโลกที่เขา
ใช้กันเนี่ยไม่ว่าในภาครัฐหรือเอกชน เวลาที่เกิด
ปัญหาแล้วเอาไม่อยู่แก้ไม่ได้เนี่ย มันมีสองทาง
เท่านั้นน่ะ คือเปลี่ยนคน ถ้าเปลี่ยนคนไม่ได้ก็ให้
ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน ถ้าเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนไม่ได้
จะปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานก็ทำไม่ได้เพราะคนที่ทำ
อยู่ไม่ยอมให้ปรับเปลี่ยน แล้วมันจะเป็นยังไง ตอบได้
ทันทีว่าไม่รอดหรอกครับ ไม่รอดเนี่ยเพราะวันนี้ มัน
มีวิกฤตสามวิกฤตเกี่ยวยงกันอยู่ วิกฤตที่หนึ่งเรื่อง
ยอดผู้ป่วย ป่วยสายพันธุ์อินเดียพุ่งไอซียูล้น ตัว
เลขที่แถลงเมื่อวานสี่พันวันนี้สี่พัน
เจ็ดร้อยแปดสิบหก วิกฤตตามมาคือ วิกฤตเตียงเต็ม เสียง
เตือนจากหมอและบุคลากรทางการแพทย์ มันส่งสัญญาณบอก
ให้เรารู้ว่าไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่
เตียงเต็มอย่างเดียว แต่สภาพงานล้นคนคนไม่พอ
จะทำงานมันกำลังหนักขึ้นทุกวันทุกวัน ท่านนึก
ถึงเกม เล่นชักเขย่อได้ไหมครับ เอาเชือกมาเส้นหนึ่งแล้วแบ่ง
คนเท่าเท่ากันแต่ละฝั่ง แล้วชักกระเยอะกัน ตอนแรกแรก
เนี่ยพอยันกันไหว แต่ว่าพอหมดแรงยัน ก็ก็กอดเชือก
ล้มให้อีกฝ่ายหนึ่งลากทุลู่ทุกังกันไป นี่มัน
จะเจอสภาพอย่างนี้ และวิกฤตที่สามคือวิกฤต
วัคซีน เพราะรู้กันอยู่ว่าคำตอบทั้งหมดอยู่ที่
ใครจะปากแข็งยังไงเรื่องการจัดหาวัคซีนว่า
ไม่มีปัญหาก็ว่าไปเถอะ แต่ตัวเลขการฉีดวัคซีน
รายวันเนี่ยมันฟ้องครับ ว่าฉีดไปพลาดเป้าไปมาก
ลองไล่ดูวันสองวันที่ผ่านมาเอาสองวันวันที่
ยี่สิบหกมิถุนา ฉีดได้เจ็ดหมื่นสี่พัน กับเจ็ด
สิบห้าโดส วันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนา ฉีดได้เก้า
หมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโดส แล้วถ้านับถอย
หลังไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาวันที่เริ่มฉีด
มาจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนา ร้อยยี่สิบวัน
ยี่สิบวันฉีดได้เพียง เก้าล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น
โดสเท่านั้น เอาร้อยยี่สิบวัน หารเก้าล้านกว่า
จะฉีดให้ครบร้อยล้านโดสตามที่รัฐประกาศไว้เนี่ย
รัฐบาลประกาศไว้ ต้องฉีดอีกเก้าสิบล้านโดสครับ จะไหวเหรอครับ
จะทำได้ตามเป้าหมายเหรอครับ นี่คือโจทย์ใหญ่ของสบคของรัฐบาล
แล้ววันนี้ที่ควบคู่กันมาคือประเด็นนี้ครับ มีหัวข่าวว่า
จี้รัฐเร่งเพิ่มวัคซีนทางเลือก ปรับระเบียบกฎเกณฑ์ที่ทำให้เกิดความล่าช้า
จิตตินัน ท่านเป็นประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยครับ
ท่านต้องการให้ภาครัฐ ผ่อนปลน คลายกฎ ให้ผู้ที่ต้องการนำเข้าวัคซีนเนี่ย
ได้ดำเนินการเรื่องนี้ได้เร็วขึ้น คือให้รื้อขวากหนามกำแพงกั้นของอย.
ซึ่งมันแน่นหนามากเนี่ยมันจะต้องคลี่คลายลง
เปิดทางให้เขานำวัคซีนเข้ามาได้มากเท่าไหร่
ยิ่งดีกับประชาชนเท่านั้น
เราเข้าใจครับว่าระบบระเบียบกฎเกณฑ์กติกาของอย.เนี่ย
ที่เขากำหนดขั้นตอนต่างไว้
เขากำหนดเพื่อความปลอดภัยของประชาชน

โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับอาหารและยา เป็นเรื่องที่หยวนไม่ได้ อลุ่มอล่วยไม่ได้
อำนาจใดก็สั่งการให้ละเลยกฎเกณฑ์กติกานี้ไม่ได้ แต่ว่าอย่าลืมว่า นี่มันเป็นสภาวะสงครามนะครับ
ภาวะสงครามเนี่ยนักรบต้องการปืน ต้องการอาวุธ การตรวจสอบคุณภาพปืนที่จะปล่อยออกไปให้นักรบใช้เนี่ย
มันจะต้องทำว่า ต้องทำยังไงให้ล่นระยะเวลาการตรวจสอบให้มันให้มันสั้นลง
เพื่อจะได้ส่งปืนให้นักรบไปสู้กับโควิดได้เร็วขึ้น เพื่อป้องกันการระบาดการบาดเจ็บล้มตายให้น้อยลง
เพราะวันนี้เนี่ยคำตอบเดียวที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องต้องกันของการรบกับโควิด
คือต้องการวัคซีน เอาเข้ามาให้มากเท่าไหร่ยิ่งดี
เอาเข้ามาแล้วฉีดกันให้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดี เอาเข้ามาแล้วฉีดกันให้ทั่วถึงมากเท่าไหร่ยิ่งดี
แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณหมออนุตระ เรียกร้อง คือความโปร่งใสในการบริหารและกระจายวัคซีนครับ
คุณหมอบอกว่าการบริหารและกระจายวัคซีนต้องชัดเจนโปร่งใส ให้ความสำคัญกับหลักการทางการแพทย์ และสาธารณสุข
โดยไม่อยู่ใต้อิทธิพลทางการเมืองและผลประโยชน์ใดๆนี่สำคัญตรงนี้
อันนี้ก็ตรงกับความเห็นและข้อเสนอของประชาชนทั้งประเทศเลยครับ
เสียงร้องไห้ของคนติดเชื้อ แล้วก็ถูกทิ้งถูกเท ระงมหนักเข้ามาทุกวัน
คนหิวข้าวกับหิววัคซีนพอๆกันแล้ว จนกระทั่งมีเสียงถามขึ้นมาในโลกโซเชียลว่า
ท่านได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างหรือไม่

และสุดท้ายที่จะปิดรายการขีดเส้นใต้วันนี้
เอาข้อมูลนี้มาให้ดูครับ
ข้อมูลรวบรวมผู้เสียชีวิตในเดือนมิถุนายนเดือนเดียว
มิถุนายนเดือนเดียว
คนไทยตายเพราะติดโควิด
เก้าร้อยเก้าสิบสอง ศพครับ
เก้าร้อยเก้าสิบสอง ศพ
ท่านได้ยินเสียงร้องไห้ของประชาชนบ้างหรือไม่
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ